ที่จะต้องมีโค้ชกองหน้า

ศูนย์หน้าคุณเป็นตำแหน่งที่ยิงดีที่สุดในทีมน่ะ
แต่คุณไม่กล้ายิงอะ ผมบอกโอ้โหอย่างนี้โค้ชทำงานลำบากฮะ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเคลียร์ริมเส้น ถามจริง
ตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่ม ทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ และ Facebook ไทยรัฐสปอร์ต ครั้งนี้ครับกลับ
ของฟุตบอลไทย ซึ่งแขกรับเชิญก็คือโค้ชต้นพิพัฒน์ต้นกัญญา

นำเสนอให้อดีตกองหน้าทีมชาติไทย
มาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอน
เพื่อช่วยติวเข้มทักษะให้กับกองหน้าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเอง
หลังจากทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับ
นอกจากนี้โค้ชต้นพิพัฒน์
ผู้ซึ่งเคยทำผลงานยิงประตูสุดสวยติดหนึ่งในสิบให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมาแล้วเนี่ยนะ
ยังได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติไทยชุดเยาวชน
ที่ผูกปีแพ้ให้กับเวียดนามในทุกรุ่นอายุ โอ้ยฟังแล้วเจ็บใจ
รวมไปถึงเรื่องราวของฟุตบอลเดินสายที่ณวันนี้ได้มีการพัฒนารูปแบบการจัดการแข่งขันให้ได้มาตรฐาน
และมีการชิงเงินรางวัลกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
พิพัฒน์ต้นกัญญา
วันนี้ครับอยู่กับ อดีตกองหน้านะครับ
ทีมชาติไทยซึ่งผมว่าก็เป็นตำนานหนึ่งคนเหมือนกันเพราะว่า
ยิงช็อตสำคัญสำคัญที่ติดตาเรา

มีลูกที่ประทับใจผมมากเลยคือลูกที่รีซอร์น่าจะหม่งเสยจะบอลยาวมั้ง
จังหวะนั้นนะครับก็โหประทับใจมาก

ทำให้เราต้องมานั่งคุยกันในวันนี้เพราะว่า
หลายคนก็พูดถึงในโซเชียลมีเดียว่าโอ้โห
ชื่อพี่นี่พอถูกพูดถึงโดย

ช็อตสำคัญของสุพนัทเหมือนตา

ที่จะบอกว่าเน่งไหมเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองคนนะ
เดี๋ยวจะให้พี่ต้นในฐานะกองหน้า

เพราะว่าก็ได้เห็นได้ดูอยู่แล้วแหละนะครับ
อันนี้มันมีความจำเป็นไหม

จังหวะในมุมมองของที่เราเป็นเป็นอดีตกองหน้า

ช็อตแรกเนี่ยไอ้ช็อตที่หลุด
หลุดไปแล้วแล้วแต่งบอลจังหวะแรกดี

เพราะว่าลูกนี้ประตูออกมาปิดมุมได้ดี
ศูนย์หน้าสุพนัทยิงตามสัญชาตญาณแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าประตู ดักได้นะครับใช้เท้านะ

ซึ่งถ้าเป็นประตูปกติ

แต่อย่าลืมว่าเขาก็เบอร์หนึ่ง

เพราะฉะนั้นความมั่นใจของเขาก็มีมากด้วย

บอลนำก็ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอย่างที่บอกนะครับ
ส่วนคนตามก็ความกดดัน
ใช่ไหมครับความกดดันมันมีนะครับ

ยิงดีตามสัญชาตญาณทุกอย่างของศูนย์หน้าที่ดีนะครับ
เพียงแต่ประตูดีกว่าเท่านั้นครับครับ
ถ้าเราแชร์กันสมมุติว่าลูกนั้นแต่งวันแรกดี

ที่เราคุยกันถ้ายิงยิงเสาสองกับยิงเสาแรก
มุมมองที่พี่ต้นเห็นแชร์กันยังไง

ถ้ายิงเสาแรกผมมองว่าโอกาสที่ออกมันเยอะ

แต่ถ้าเสาสองเขายิงหักข้อนะลูกนั้น
เขาจะหักข้อเพื่อที่จะเล่นทาง
ถ้าลูกนั้นหลุดจากประตูไปจะไปชนโคนเสาเข้า
หรือไม่ก็เข้ามุมนั้นเลยเพราะเขายิงแม่นอยู่แล้ว
อย่าลืมว่าบุรีรัมย์เนี่ยฝึกฝนมาเนี่ยระดับ
ศูนย์หน้าระดับนี้เราไปฝึกเลสเตอร์มาด้วยเนี่ย
ผมคิดว่าเขาคงคงคงไม่ไม่หมูอะพูดง่ายๆ ผมคิดว่า ลูกนั้น อ่าเข้าใจครับเพราะว่า

ข้อมูลที่บอกว่าไปเลสเตอร์มาเนี่ยเอาจริงดีกว่า

ถามตรงพี่พัฒน์ต้นกัญญาสมัยตอนเล่น

ครับ ก็ผมก็พลาดในลักษณะ ยิ่งกว่านี้อีก
ก็คืออ่ามันมีอยู่รายการหนึ่งที่นิรุตสุรเสียง
จะปาดมาหลบประตูแล้วปาดมา
เหลือแค่ประตูเนี่ยถ้าแปรเลยก็เข้า
แต่ด้วยความที่ว่า เอาชัวร์ไว้ จับจะจับทีนึง
พอจังหวะเราจับปุ๊บบอลมันปิ้น

แล้วถากเสาออกโดยที่ไม่มีผู้รักษาประตู
โอ้โหวันนั้นพิธีกรช่องเจ็ด เอาโอ้โหใส่ใหญ่เลยนะครับ
ทีนี้ผมก็มาเคลียร์ประเด็นคือ
จังหวะนั้นช่วงนั้นผมยังหาทีมไม่ได้
ช่วงนั้นที่ผมเล่นสโมสรนะครับ
มันมีความกังวลในจิตใจว่า
แล้ว ความสมาธิมันไม่มีกับ หน้าที่ตรงนั้นไงฮะ
ซึ่งก็มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสอนน้อง
เรามุ่งมั่นกับกับกับ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรา

นักเตะที่ยังไม่เคลียร์สัญญาเนี่ย
เขาจะไม่เรียกทีมชาติหรือจะไม่ลงด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเขาสมาธิไม่ดี
เขาจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดี

ถ้าเกิดว่าเขาไปทำให้ทีมชาติไม่เต็มที่
แต่เขาเขากังวลเนี่ยเขาถอยดีกว่าเบรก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

รายละเอียดตรงนี้ ทางทีมงาน
เขาเขาจะรู้รู้ดีมากมากกว่า
ตัวนักเตะเองด้วยซ้ำไปครับความเป็นมืออาชีพนะครับ ครับอ่า
อีกจังหวะหนึ่งของทางสุพนัทนะครับอีกลูกหนึ่งอันนั้นก็คือแทงทะลุหลังลายกองหลังไป
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขายิงก็ยังติดเซฟอยู่
มุมมองพี่ต้นเป็นยังไงครับกับมุมนั้นในการยิง
อ่ามุมนั้นผมดูแล้วถ้าหลบไปทางขวา กองหลังก็ตามมาสกัดอีก
ครับผมว่าถ้าหลบยิ่งหลบยิ่งไม่มีมุมลูกนั้นนะครับ เขา เออ
ตัดสินใจ ยิงถูก ต้องแล้วครับ มีแต่ มีแต่คนพูดบอ กว่าลูกนี้ถ้าแตะหลบจบแล้ว
แต่มุมมองของพี่ต้นที่เป็นกองหน้าพอดูปุ๊บเห็นเลย ครับเพราะว่า
แตะไม่ได้ เขามี กองหลังที่ตามมา รอ สกัดหลัง ประตูอีกพยายามยิงหักข้อนะครับแต่ว่
หลบได้คุณต้องมาเจอตัวนี้อีกถูกต้องไหม

แต่ถ้า เสี่ยงยิงไปวัดไปนะครับถ้าทะลุประตูได้ก็คือเข้านะครับ
แต่มันไม่ทะลุก็แค่นั้นนะครับคือสัญชาตญาณศูนย์หน้าก็แบบนี้นะครับ
คุณยิงไว้ก่อนนะครับส่วนเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหม
อย่างผมปีที่ผมยิงโอมานปี สองพันเจ็ด นะครับ ที่รีซอร์หม่งมาให้
แล้วผมพักอกตวัดวอลเล่ผมไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปว่าผมจะยิงมุมไหนนะฮะ
แล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบอลจะพุ่งเข้าขนาดนั้น
แต่มันเกิดจากที่เราฝึกฝน ตอนตอนทีมชาติอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินใช่ไหมครับครับ
ก็จะมีโค้ช รวมมาแล้วก็มันก็มีแบบฝึกที่ฝึกยิงนั่นแหละก็ปกติทั่วไปนะครับ
เราก็ฝึกฝึกประจำให้มันมีความเคยชินพอเราลงไปเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ
ถึงเวลายิงก็ยิง ยิงเข้าไม่เข้านะอีกเรื่องหนึ่งแต่เราทำ หน้าที่ของเราไปแล้วอ๋อ
แสดงว่าเวลาสอนเด็กหรือสิ่งที่พี่ต้นได้รับมาเนี่ยก็จะบอกต่อน้องๆเนี่ยรุ่นหลังว่า
หน้าที่กองหน้าคือถ้าจังหวะมันได้ ไม่ต้องคิดเยอะยิงไปก่อน ครับ

โอ้โหนั่นนานๆทีจะได้ฟังนะผมว่าคนไม่ค่อยได้ถามด้วยลูกเนี้ย
สุดท้ายคือไม่เลือกมุมด้วย ซัดเลย ครับ
อย่างตัวผมที่ผมเล่นบอลมาทั้งชีวิตผมไม่เคยเล่นตำแหน่งอื่นผมเล่นกองหน้า
ถึงผมเบียดกองหน้ารุ่นพี่ไม่ได้อย่างสมัยก่อนก็จะมีพี่ซิโก้เนาะ อ่าคร
ผมก็ต้องนั่งเพื่อเรียนรู้กับรุ่นพี่เขาแต่ผมจะไม่ปรับตัวเองไปเล่นตำแหน่งอื่น
เพราะผมชอบตำแหน่งนี้ แล้วผมภาวนาตัวเองว่าต้องเป็นศูนย์หน้าที่ดี
ต้องยิงให้ได้ทุกแมตช์ที่ลงเล่นนะครับส่วนความเป็นจริงลงไปแล้วคุณจะยิงได้ไม่ได้
อันนั้นมันเป็น เป็นมันเป็นผลสรุปแต่ว่า ความมั่นใจเราต้องมีก่อนนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะศูนย์หน้า อืมครับ
เดี๋ยวนี้เวลามียิงจุดโทษห้าคนนะครับศูนย์หน้าคุณเป็นตำแหน่งที่ยิงดีที่สุดในทีมน่ะ
แต่คุณไม่กล้ายิงอะผมบอกโอ้โหอย่างนี้โค้ชทำงานลำบาก
ฮะ เพราะอะไรคุณเป็นคนที่ยิงที่ดีที่สุดในทีมแล้วดาวซัลโวของทีม
แต่คุณไม่มั่นใจจะยิงอะ มันไม่ใช่นะฮะ
แต่ถ้าคุณยิงไปแล้วพลาดก็ในเมื่อคนที่ยิงดีที่สุดในทีม
ก็คือศูนย์หน้าในทีมเนี่ยยิงพลาดแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แสดงว่าทีมเขาเก่งหรือ ดวงเขาดีนะครับ เรื่องจุดโทษคือการวัดดวง
ไม่ใช่ฝีมือนะครับ ผมบอกได้เลยฝีมือมี ห้าสิบห้าสิบอะจุดโทษผมให้ห้าสิบห้าสิบ
แต่ว่าไอ้จิตใจคนยิงมันไม่ดีมันก็ถอย ลงไปแล้ว ใช่
คุณต้องเชื่อมั่นก่อนนะครับ ส่วนมันจะเข้าไม่เข้าประตูจะพุ่งถูกไม่ถูกอะไรเงี้ย
ตรงนั้นมันเป็น บริบทในการที่จะมาจากการฝึกฝนตั้งแต่สโมสรอย่างที่บอกนะครับ
บางทีโค้ชกองหน้ามาติวแค่สิบวันนะครับมันไม่เห็นผลหรอกในการเก็บตัว
แล้วเรามีเวลาได้เก็บตัวได้ลงทีมนะครับได้ยิงบอลได้วิ่งขึ้นเขาสร้างพละกำลังอะไรครับ
พอเรามาเล่นรายการจริงๆเนี่ยมันก็เลย เราไม่กลัวอะไรละเพราะเราผ่านผ่านเวทีในการฝึกฝน
ซึ่งตอนนี้มันมันมันเปลี่ยนไปเพราะว่าทีมชาติอะ เขามีเวลาที่จะเรียกตัวนักเตะมารวมตัวกันน้อยใช่ไหม

ซึ่งตรงนี้ ก็อยากจะฝากไปทุกสโมสรนะครับ ควรที่จะมีคอร์สเกี่ยวกับติวศูนย์หน้าโดยตรงนะครับ
อย่างสมัยก่อนผมอยู่โอสถสภานะครับ ก็จะโดน ท่าน น้าชัดนะครับ ชัดชัยมหลแพทย์เนี่ย
จะเรียกผมกับเคตันซินวานะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าของทีมเนี่ย มาซ้อมส่วนตัวก่อน ครับ
สมมุติ พวกชุดใหญ่เขาเขาจะซ้อมสี่โมงเย็นเนี่ยนัชชาติเขาเรียกผมมาแล้วกับคินตันบ่ายสาม ที่สนามโอสถนะครับ
เอาลูกบอลมาเนี่ย การซ้อมกองหน้านะครับ ไม่ได้ซ้อมซ้อมอะไรซับซ้อน
คุณไหลบอลมา check in check out แปรกระแทกให้เข้ามุมนะครับ
คือไม่ต้องมีสถานการณ์ในการที่มีคนมารบกวนหรอก เอาเป็นแค่ว่ามันเป็นการ ไม่ต้องครับ
แต่ถ้าคุณเลือกมุมแล้วคุณยิงมุมนั้นแล้วคุณยิงตรงโอกาสเข้ามันก็มี

ผมก็จะสอนกองหน้าผมก็คือไหลบอลง่ายๆให้เข้าให้แปรสิบลูกเนี่ย

แต่ถ้าเป็น ทีมทีมชาติอะคุณต้องสิบเข้าสิบนะอืม
เพราะอะไร คุณต้อง ชัวร์ต้องมั่นใจแล้วในในแบบฝึกง่ายๆนะครับ
พอคุณไปเล่นจริงมันจะเป็น auto เลย
เหมือนที่ผมบอกว่าลูกนั้นทำไมผมพักอกแล้วผมวอลเล่เลยนะครับ
เขาบอกว่าเพราะลูกนั้นเขาดูเทปที่ผมพักอกแล้วยิงลูกนั้น
พอผมไปถึงโค้ชนะครับเขาบอกว่าพี่พัฒน์ทำให้ดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยว่าคุณทำยังไง
ไอ้แบบที่ทำในทีมชาติอะ ใช่ผมก็ทำไม่ได้ฮะ
โอ้โถแล้ว เล่า เรานึกว่าบอกว่า ทำได้ เพราะ ว่า เพราะว่ามันสถานการณ์ไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ ไอสถานการณ์นั้นมันโอ้โหแล้วผมเปลี่ยนตัวลงไปช่วงครึ่งหลังแรงผมก็ยัง ดีอยู่อะไร หลายๆอย่างนะครับอ๋อ อืม อืมครับครับ
แล้วก็จังหวะมันโอ้โห ผมว่าให้ยิงอีกผมยิงไม่ได้ลูกนั้นนะครับ
ถือว่า ติดลูกสวยของของสิบลูกของ ของทีมชาติด้วยใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดถามว่าเออใช่ใช่ยิงยิงยิงอีกเข้าไหมเนี่ยตอบไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าจังหวะนั้นพักแล้วจะยิงไหมก็ตอบเหมือนเดิมว่าต้องยิงทันที
ใช่เพราะมันเกิดมาจากการฝึกไงฮะที่เราฝึกจากสโมสร
ที่ โค้ชแต่ละสโมสรที่เราไปอยู่เนี่ย
เขาก็จะมีโค้ชกองหน้าที่มาติว ให้ อ่า
คือเขาจะบอกเลยว่าถ้าถึงเวลายิงคือมึงต้องยิง

อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้นจะสอนเด็กเสมอ

อาจจะเป็นผมหรือโจ้เข้าไปสอน

แต่ว่าขอให้มีโค้ชที่ เน้นเน้นเรื่อง การ ทำประตูโดยเฉพาะอ่าอ่า เข้าใจ คือคือ

บางคนบอกว่าอยากให้โค้ชต้นไปช่วย
ติวโค้ชศูนย์หน้าทีมชาติอะไรแต่จริงๆผมก็ทำโดยทางอ้อมอยู่แล้ว
เพราะผมสอนเด็กเด็กเยาวชนสิบสองเนี่ย

โอ้โห ผมถามว่าชลบุรีคัด รุ่นหนึ่งกี่คน
แล้วคนที่มันไม่ติดล่ะ ถูกต้องไหม อ๋อ
เขาอยากเล่นบอล อะ ตรงนี้มันก็เลยมีโรงเรียนสอนฟุตบอลเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะ อืมอ่า
เราเป็นหนึ่งในฟันเฟือง ซึ่งไอเด็กพวกนี้สุดท้ายบางทีปลายทางครับ
มันอาจจะไปได้ไกลกว่าไอ้พวกที่ไปเข้าในระดับทีมชาติ
ผมก็คือเป็นเด็กห้องเรียนผมเรียนโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลที่อุดรนะครับ
มหนึ่งถึงมหก เพื่อนผมตอนนี้นะครับพวกเด็กเรียนทั้งนั้นนายแพทย์
ผมเล่นบอลเก่งผมก็มาเข้าของมอธุรกิจแล้วก็โครงการช้างเผือก
อ่าจุดเปลี่ยนชีวิต เราเราเราก็ได้โชว์แล้วก็ไปต่อยอดกับสโมสรซึ่งตอนนี้

ยุคนี้หลังจากแขวนสตั๊ดไปมีโอกาสไปเตะเดินสายไหม ต้องไปดิเอออะมันเปลี่ยนมาทางไหนเล่าให้ฟังหน่อยเดินสายสมัยพี่นะกับที่แบบว่า โอ้ประจำครับ

เอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อ

สบายอยู่แล้วนะ เป็นยังไงบ้างเดินสายนะวันนี้ของบ้านเรา ครับผม
บอลเดินสายมัน มันวันเดียวจบ วันเดียวจบคือแป๊บเดียวได้เงิน
แสนละ แชมป์เดี๋ยวนี้แชมป์เป็นแสนนะครับบอลเดิน สายครับ ครับใช่ โอ้ใช่เงินล้านก็มีล่าสุดเนี่ยผมดู
แล้วก็ค่าตัวเดินสายก็ต่อแมตช์
แมตช์ห้าพันแมตช์สี่พันอย่างเงี้ยทัวร์นาเมนต์ละสี่พันห้าพันถ้าได้แชมป์
เดือนหนึ่งคุณไปเดินสายสี่ครั้งคุณ

ทางทางเพจนะครับ ของแต่ละที่นะครับทำให้มันคึกคักถูกต้องครับ
แต่ทีนี้ว่านักเตะที่ต้องการที่จะไปเล่นเนี่ย
เขาก็อยากจะเล่นสโมสรอยู่แต่บางทีเขาฟังเงินเดือนจากสโมสรแล้ว
เขาบอกว่าทำงานโรงงานดีกว่าหรือเป็นบอลเดินสายดี
ไงพี่ นี่คือเรื่องจริงอันนี้คือพูดแบบได้โดนใจผมมาก
ล่าสุดผมไปเจอน้องที่เดินสายอยู่เนี่ยที่เชียงใหม่ก็คุยกัน
เขาบอกว่าโอ้โหพี่ไปเตะทีสามมาดูการก่อนมาเตะเดินสายดีกว่า

อันนี้คือสิ่งที่มันมันค่อนข้างแย่ที่ทำให้ทีสามอะมันก้าวขึ้นไปเป็นลีกอาชีพไม่ได้ไง
ทุกคนถอยออกมาให้ไปเล่นเดินสายดีกว่า
ก็คือผมมองว่าอย่างบอลระดับรากหญ้าก็คือสมัยก่อนก็จะเป็นดิวิชั่นสองเนาะ ใช่พี่

ก็คือมันจะเป็นเวทีให้กับดาวรุ่งเพื่อที่จะไปต่อยอดสู่ลีกใหญ่ ครับ
ซึ่งตรงนี้ ผมมองว่าถ้าคุณเคยอยู่ลีกหนึ่งลีกสอง
แล้วอยู่ดีคุณลงลีกสามแล้วหวังจะได้รายได้อย่างลีกหนึ่งลีก

แล้วก็อย่างของผมเนี่ยสิบแปด สิบเก้าเพื่อที่จะไปเล่น

ขายไปยี่สิบล้านท่าเรือ ซื้อไป ยี่สิบล้านอืมอืม

ตรงนี้ผมมองว่ามันทำให้วงการฟุตบอลคึกคักนะครับ

ของเรามันมาถูกทางแล้วนะครับ

เดินสายเจ็ดคนนี่แหละก็วันเดียวจบแชมป์สามหมื่นนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นโปรโมเตอร์เองด้วยอะไรด้วยก็อยากจะโปรโมทหน่อย

คนอาจจะมองข้ามแล้วก็ชอบไปเห็นภาพในโซเชียลที่มันรุนแรง

คำว่าเดินสายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย

ผมก็เคยเอามาใช่เขาบอกว่าเฮ้ยผมต้องรับเรทเดียวตรงนั้นนะ
ลายรุ่นยี่สิบสามเขาก็ต้องไปด้วย

โอ้โหตอนนี้กล้ามเนื้อมันเปี้ย
อยากจะลงเกมแต่ถามว่ามันไม่มีรายการให้มันอะ

อยากจะให้ผู้ใหญ่มองเห็นนิดนึงนะครับ

ผมเล่นให้ราชประชานะครับ สมัยก่อน
กสิกรไทยจะ มหาอำนาจนะ
สุธีพี่เบิร์ด บำรุงบุญพรอืมครับ

ถ้ารุ่นรุ่นน้องคุณดูรุ่นพี่

ก็สามารถทำได้ แต่เดี๋ยวนี้อีกอย่างหนึ่ง

ถ้านักเตะเขาเจ็บนิดเดียวเขาเขาเขาจะ

มันก็มีส่วนเราจะทำยังไงให้สโมสรกับทีมชาติ

สามารถทำงานร่วมกันได้โดยที่ว่า

ก็จะเกิดกับชาติไทยของเราเองนี่แหละนะครับ

มันก็มันก็สะท้อนกลับมาเหมือนกันครับ

ตัวชาติเป็นหลักด้วย
ในการที่จะปล่อยนักเตะมาอะไร

ก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้ครับ